คุณผู้ชมคะจากพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเรามาดูที่สุพรรณบุรีกันหน่อยค่ะ
เกิดเหตุเป็นเหตุสะเทือนขวัญนะคะฆ่าโหดในพื้นที่สุพรรณบุรี
คราวนี้เกิดขึ้นกับแม่เท่า เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วค่ะ
กำลังนอนอยู่ในบ้านกำลังเคี้ยวหมากอยู่เลย
ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาแล้วก็บีบคอจนเสียชีวิต
หลังจากนั้นเอาทรัพย์สินไปค่ะสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทอง

สภาพศพของแม่เท่านะยังมีหมากคาอยู่ในปากอยู่เลยนะครับ
ค่ะคือตอนนี้เนี่ยทางตำรวจก็ต้องเร่งตามล่าตัว
แล้วก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะกรณีนี้จะเป็นฝีมือของคนในครอบครัวหรือเปล่า
ลูกชายคนเล็กลูกคนที่สี่หรือเปล่า

จุดที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว
แล้วตำรวจได้รับแจ้งเมื่อวานนี้ช่วงสาย
ก็ไปตรวจสอบในบ้านเลยค่ะพบศพของนางทองมา
ส่ำสมบูรณ์ชัยอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี สภาพเนี่ยคือนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
แล้วก็สวมเสื้อคอกระเช้านุ่งผ้าถุงลายดอก
ทีนี้มีเสื้อค่ะพาดคอแล้วก็ปล่อยชายเสื้อทิ้งไว้

แล้วปากของนางทองมาเนี่ยยังมีหมากอมคาปากอยู่เลย
มีผ้าห่มคลุมอยู่ครึ่งตัวนะคะ
แล้วหลังจากที่ตำรวจก็ไปตรวจสอบ
บริเวณลำคอพบว่ามันมีรอยช้ำค่ะ
ส่วนตามร่างกายจุดอื่นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่อย่างหนึ่งที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอ
คือเขาไปเจอเป็นรอยเท้าข้างซ้าย
อยู่บนต่างไม้นอกหน้าต่างใกล้กับเตียงนอน
รอยเท้านี้ค่ะคุณผู้ชมมีเป็นคราบเขม่าวสีดำ
เหมือนเขม่าเผาอ้อยอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วในบ้านเนี่ยไปตรวจดูก็มีร่องรอยการ
ค้นสิ่งของกระจัดกระจายเต็มบ้านเลยค่ะ
ไปตรวจสอบทรัพย์สินก็พบว่าตลับทองตกอยู่ตรงนั้นด้วย

ไม่เจอสร้อยคอทองคำหนักสองบาทนะ
สร้อยหายไปพระเครื่องก็หายไป
รวมถึงกระเป๋าเงินของยายทองมาเนี่ย
ที่มีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาทก็หายไปด้วยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปสอบถาม
สอบถามทางลูกสาวของผู้ตายด้วยค่ะ
ใช่ครับซึ่งทางลูกสาวของผู้ตายนะครับ

ลูกสาวก็เล่าให้ฟังนะครับว่า

แยกครอบครัวไปหมดแล้วหลังจากที่พ่อเสียชีวิต
โดยปกติแม่จะอยู่คนเดียวที่บ้านนี้
แล้วก็จะพกเงินติดตัวไว้คราวละหลายพันบาท

รวมถึงจะใส่สร้อยทองคำติดคอตลอดเวลา
ตอนเย็นของวันเสาร์ที่ สิบเก้ามกราคม
ลูกสาวคนนี้ยังนั่งคุยกับแม่ที่เตียงไม้หน้าบ้านอยู่เลย
กระทั่งตอนเช้าวันที่ยี่สิบมกราคม
เดินมาเรียกแม่ที่บ้านแต่ไม่มีเสียงตอบรับ
พอมองเข้าไปในบ้านนะครับก็พบว่าประตูหน้าบ้านปิด

ก็เลยให้หลานเข้าไปดูก็พบว่าแม่เสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนแล้ว
ซึ่งหลังจากตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบภายในบ้าน
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะไม่ใช่คนอื่นคนไกล
และน่าจะไม่ใช่คนไกลจากหมู่บ้านนี้
เพราะรู้ความเป็นอยู่ความเคลื่อนไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะเรื่องของคุณยายท่านนี้อยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็จะอยู่ในช่วงเวลาไหนอย่างไกล
นิสัยของคุณยายที่ชอบสวมสร้อยคอทองคำ

อกจากนี้ในช่วงเวลาเกิดเหตุก็ไม่มีเสียงของสุนัขเห่าแม้แต่นิดเดียว
ทั้งที่มีคนบอกว่าบ้านหลังนี้จริงแล้วสุนัขมันดุมากนะครับ
ฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีหน่อยครับ เห็นลูกๆเขาบอกว่าหมาที่เนี่ยดุมากเลยแต่ว่าไม่มีหมาเห่าเลยเพราะบ้านที่เข้าจากถนนมาเนี่ยไม่มีบ้านใครเลยครับหมดนะครับเนี่ยเป็นซอยตันแล้ว ครับอยู่ไม่กี่หลัง
ทีนี้ค่ะก็ไปถามลูกชายคือนายสมส่ำสมบูรณ์ชัยลูกชายอีกคนนึง
คือเขาตั้งข้อสงสัยไว้แบบนี้คุณผู้ชม
ว่าคนที่ก่อเหตุฆ่าแม่เนี่ยอาจจะเป็นในสิง

คนที่สี่ของแม่อายุสี่สิบปีและในสิงห์เนี่ยมีประวัติเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตอนนี้ในสิงห์เขามีอาชีพเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งอยู่ในพื้นที่อำเภออูทอง
แล้วปกติพี่ชายให้ข้อมูลว่าน้องคนนี้ชอบขี่มอเตอร์ไซค์มาหาแม่ที่บ้านพัก
มาทีเนี่ยก็ขอหยิบยืมเงินแม่บ่อยครั้งแล้วบางทีก็มีปากเสียงกัน
ทะเลาะกับแม่กันเรื่องเงินเงินทองทองทะเลาะกันรุนแรงก็เคยเหมือนกัน
แล้วเมื่อวานนะคะคือวันที่พบศพแม่เสียชีวิตเนี่ยนะคะในสิงห์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปแบบรวดเร็วเลยนะ
พี่ชายบอกว่าตอนนั้นน่ะเห็นน้องขี่ออกไปแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเห็นเป็นเรื่องปกติ
แต่ก็สงสัยเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าน้องจะกลับมาก่อเหตุตอนกลางคืนหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้พยายามโทรศัพท์หาน้องก็ติดต่อไม่ได้

ทีนี้คุณผู้ชมในสิงห์ส่ำสมบูรณ์ชัยลูกชายคนที่สี่เนี่ย
ก็มีการให้ข้อมูลกับทางสื่อด้วยนะคะ
บอกว่าตอนวันเสาร์ตอนสิบโมงเช้าผมยังอยู่กับแม่

แต่ตอนนั้นแม่ไม่ให้แม่ให้มาร้อยเดียว
แล้วก็เดินออกมาแม่ตำหมากอยู่เลย
แม่ก็พูดว่าอย่าลืมเปลี่ยนยางรถนะลูก
สิงห์ก็เลยบอกว่าวันนั้นผมไม่ได้ทะเลาะกับแม่อย่างแน่นอน
พอรู้ข่าวการเสียชีวิตของแม่
ตอนนั้นนายสิงห์กำลังกินข้าวอยู่ช้อนร่วงเลยค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครมาทำร้ายแม่แบบนี้
อีกเรื่องหนึ่งนะที่ในสิงห์บอกก็คือเรื่องยาเสพติด
สิงห์บอกว่าเมื่อก่อนเขาเสพยา

แล้วตัวเขาไม่ได้ทำร้ายแม่จนถึงขั้นเสียชีวิต
คือถ้าเกิดว่าแค่โมโหเรื่องที่แม่ไม่ให้เงินแล้วลงไม้ลงมือ
นายสิงห์บอกว่าพี่น้องคนอื่นคงจะไม่เอาไว้แล้ว
แล้วทีนี้ค่ะตำรวจก็มีการติดต่อในสิงห์

เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่ายังไม่พบพิรุธอะไร
แล้วตำรวจจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
รวมถึงไปตรวจตามร้านทองด้วย
ว่าเอ๊ะทองเส้นของแม่ที่แบบบอกว่าเป็นสร้อยคอทองคำ

รวมถึงจะมีการไล่สอบพยานอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเร่งตามล่าตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะคะ